ส่วนที่สมุทรสาครนะคะตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ก็ได้ไปจับกลุ่มเครือข่ายลักลอบขนยาเสพติดกันกลางเมืองเลยนะคะ

จะไปขนส่งทางภาคใต้ของไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ตำรวจกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด
ก็นำกำลังเข้าจับผู้ต้องหา ซึ่งประกอบไปด้วยนายชาญชัยดาศรี
นายสุรวิทย์พิทักษ์ นายสุวานันแฉะ
นายอัศมีนยะแตชาวจังหวัดนราธิวาส
ก็เป็นสมาชิกขบวนการค้ายาเสพติด
เขานัดหมายกันส่งยาล็อตใหญ่ในห้างสรรพสินค้า
ริมถนนพระรามสองกลางเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดก็ยอมให้จับกลุ่มโดยละม่อมนะคะ
ไม่มีการต่อสู้อะไรแต่อย่างใดเลย
เขามอบให้ผมมารับรู้แค่นั้น

มาณยี่ห้าหกแล้วนะ หกแล้ว

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะตำรวจเขาก็ตรวจค้นโดยละเอียด
เจอไอซ์ทั้งหมด ยี่สิบสาม กิโลกรัม ซ่อนอยู่ในล้อรถยางอะไหล่ค่ะ
ส่วนยาบ้าอีก หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน เมตร
ก็ซ่อนอยู่ในช่องลับทั้งฝาท้ายกระบะ

นายอัสแตให้การภาคเศษนะคะ
แต่ก็ยอมรับค่ะว่าถูกว่าจ้างให้มารับช่วงต่อ
เพื่อขับรถคันนี้ไปยังพื้นที่อำเภอสุไงโกลก

แต่ก็ไม่รู้บอกว่าตัวเองไม่รู้ว่าในรถมียาเสพติด
ก็เขาบอกให้มารับรถก็แค่มารับรถเฉย
สำหรับแนวทางการสืบสวนค่ะตำรวจก็มั่นใจในหลักฐานนะคะ

เพราะมีการติดตามเส้นทางการขนยาเสพติดที่ผ่านด่านตมมุกดาหาร
มาถึงจุดส่งยากลางเมืองมหาชัย
แล้วก็เข้าสกัดกั้นก่อนที่ยาล็อตนี้
จะถูกส่งไปยังพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ผ่านไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
เส้นทางของยาล็อตนี้แล้วก็เป็นเส้นทางที่แบบประจำนะครับ
แล้วก็ไปยังจังหวัด
นราธิวาสสุไหงโกลก

โดยผู้ต้องหากลุ่มนี้เขาแบ่งหน้าที่กันนะคะจะแบ่งตามระยะทางแล้วก็พื้นที่
คนแรกจะลำเลียงยาเสพติดจากฝั่งลาวผ่านเข้ามาในราชอาณาจักรไทย
ทางด่านตมมุกดาหาร
จากนั้นก็จะนำมาส่งมอบให้กับขบวนการอีกสองคน

จะมานัดรับมอบที่จังหวัดสมุทรสาครนี่แหละค่ะ
แล้วก็ส่งต่อไปยังจังหวัดนราธิวาส
ส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านต่อเป็นปลายทางสุดท้าย
และถ้ายาเสพติดเหล่านี้ผ่านไปถึงประเทศที่สามเนี่ย
มูลค่าจะเพิ่มจากเดิมอีกสิบเท่า
คนก็เลยหันมาเรียกว่าลักลอบขนไอซ์กันมากขึ้นนะคะ จากกรณีของเคสนี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มที่มาลำเลียงเนี่ยมาขึ้นมาจาก จังหวัดนราธิวาสมาทางภาคใต้ แล้วก็มีแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นมาเลเซีย เพราะฉะนั้นไอซ์ ตรงนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะมีการลักลอบ ออกนอกประเทศ ผ่านไปทางประเทศมาเลเซีย หรือไปทาง
เทศใกล้เคียงอย่างเช่นไต้หวันหรือว่าออสเตรเลีย
เพราะว่าเป็นกลุ่มของลูกค้าที่มีฐานะ
พอที่จะ ซื้อ การบริการในเรื่องของยาเสพติดประเภทที่มีราคาสูงได้

แต่ว่าหลังจากนี้ตำรวจจะขยายผลไปถึงกลุ่มในทุนแล้วก็กลุ่มสั่งการ
ซึ่งจากข้อมูลพบว่าทั้งหมดมีหมายจับอยู่แล้วด้วย
ดำเนินคดีกับผู้สมคบคิดช่วยเหลือ
รวมถึงการตรวจสอบเส้นทางการเงินของกลุ่มเครือขายยาเสพติด
ตำรวจเขาจะขยายผลตรวจสอบให้หมดแล้วก็จะทำการยึดทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดินค่ะ